นางฟ้าตัวจริงอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะ
พี่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อนั่นเองค่ะ
ล่าสุดเนี่ยทำเอาแฟนคลับปลื้มปริ่มในความน่ารัก
แล้วก็จิตใจงามของพี่อ้ำอีกแล้วนั่นเองค่ะ
สำหรับกรณีของน้องไทเกอร์นั่นเองนะคะ
เรื่องของน้องไทเกอร์เนี่ยจะมีความดามงดราม่าอะไรเนี่ย
เราไม่ไปยุ่งเรื่องของน้องเขา เราดูมุมดี
เอาเป็นว่าน้องเนี่ยก็เรียนดีแต่ว่าขาดทุนทรัพย์นะฮะ

ดาราสาวเองก็ส่งกำลังใจให้นะคะ
แล้วก็บอกว่ามีอะไรอยากให้นึกถึงเธอเป็นคนสุดท้าย
วันก่อนนะผ่านไปไม่เท่าไหร่คุณ
นางเอกใจบุญก็สร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตอีก
เมื่อพี่อ้ำนะคะเข้าไปคอมเมนต์ถึงน้องไทเกอร์ในไอจีแบบนี้
นี่ไอจีพี่อ้ำนะคะไม่ได้เจอกันนานเลย

ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้แท็กมาหาพี่นะคิดถึงนะคะ
โตเป็นนุ่มแล้วนะเนี่ยเก่งด้วยนะฮะน้องไทเกอร์ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์กราบ
ขอบพระคุณกำลังใจจากพี่อ้ำมากครับนั่นเองนะฮะ
หลายคนพอเห็นข้อความแบบนี้แล้วนะคะแหมพี่อ้ำนางฟ้าแบบโอ้โห
ขนาดนี้นางเอกเบอร์หนึ่งขนาดนี้นะคะส่งกำลังใจให้กับน้องไทเกอร์
ก็เลยตบมือกันรัวพร้อมชมเลยว่านี่แหละนางฟ้าตัวจริง
พี่อ้ำเนี่ยเวลาช่วยใครไม่ค่อยเป่าประกาศ
ค่ะคุณ มักจะช่วยเงียบอย่างก่อนหน้านี้เนี่ย
พี่สื่อมวลชนเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่อ้ำเคยมีการให้ความช่วยเหลือน้องไทเกอร์ไปแล้วด้วย
เมื่อหลายปีก่อน ตอนที่ยังเด็กอะเนาะ
และที่สำคัญนะตอนนั้นไปบุกป่าฟาดงนะคะไปช่วยเหลืออะไรแล้วแต่
ก็เราก็จะเห็นมาพร้อมกันในไอจีนั่นแหละเออไม่ได้บอกใครก่อนนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่ดาราตอบแทนสังคมนะคะ